คุณผู้ชมค่ะไปกันต่อเลยบอกเลยว่าช่วงนี้นะ
พี่โจ๊กโซคูของเราต้องออกทรงเข้มหน่อยนะ

เพราะอะไรความสวยความฮอตลูกสาวเขากำลังเป็นวัยรุ่น
หนุ่มมาขายขนมจีบแล้วหรือเปล่า
โจ๊กออกตัวแรงเลยบอกว่าสมัยนี้แล้ว
พ่อไม่ปิดกั้นเข้าใจเด็กวัยรุ่น
เด็กจะมีความรักพ่อไฟเขียวเลยค่ะ
น้องยี่หวาน้องยูจินตามสบายเลย
แต่ถึงกระนั้นก็เถอะนี่
โจ๊กออกตัวว่าต้องดูคนดี
เรื่องนี้ช่วยเลือกไม่ได้นะ

ถ้าลูกพร้อมจะมีแฟนพ่อก็จะพร้อมเหมือนกัน
จะพร้อมจริงเหรอพ่อยังไงไปฟังค่ะ
โตเต็มวัยเป็นสาวก็จะอยากให้มีแฟนตามปกติ
เพราะแต่พอถึงเวลาจริงเป็นไงไม่รู้

แต่เราบอกว่าอยาก ให้มีตอนอายุ สามสิบ เราเตรียมใจไว้

ว่าตอนเราเป็นวัยรุ่นเราก็มีชีวิตจิตใจยังไง

ทำใจได้ไหมครับลูกสาวสองคน

ใช่แต่ว่าพอถึงเวลามันยากเนอะ

ในการที่จะแบบว่ามีผู้ชายเดินเข้ามาในบ้านอะไรอย่างนี้

หรือสวัสดีครับลูก

ก็ถ้าเจอผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายพ่อ

อ่า
เป็นแบบว่าชอบหรืออะไรลูกสาวของผม
ก็ขอให้ทุกท่าน

นะครับแล้วก็ผมก็จะรอต้อนรับอยู่ที่บ้าน
นะครับ ขอให้ได้เจอกันโชคดี

พ่อไฟเขียวพ่อเปิดกว้างแต่ดูทรงที่พ่อพูดแล้ว

เดี๋ยวก่อนนะคราวที่แล้วคนที่โทรมาถามการบ้านยังอยู่ไหม